อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ แล้วแก๊สหมดเนี่ยจะทำยังไง อืม
แก๊สหมด ก็เสียบกาน้ำร้อนได้ไหม หลายคนก็มีวิธีของ เออ
หรือว่าหลายคนก็หาวิธีของตัวเองในแบบฉบับของตัวเอง
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ค่ะแก๊สหมดอยากจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเขา
ทำวิธีนี้เลยค่ะใช้หม้อถือเครื่องปรุง
เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อไปปรุงในร้านนั้นเลย

และตอนนี้กำลังแชร์กันมากเลยคลิปนี้ไปดูพร้อมกันค่ะ

มันสุกไหมเนี่ยฮะ มันสุกไหมเนี่ยฮะ เออมันกินได้ไหม
แล้วหม้อใหญ่จริงจังสุดท้ายเขากินกันได้
ใช่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขามีวิธีของเขา
เขาทำยังไง แล้วเขามาแนะนำด้วยนะคะแต่ทุกคนอึ้งมาก

หม้อใหญ่อะ หม้อใหญ่มีมีอุปกรณ์ครบอะผักเผือกไปหมด

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยค่ะ
กลุ่มนี้เขาอยากกินบะหมี่แต่ว่าแก๊สหมด
ก็เลยเนี่ยค่ะเขาก็เลยปรุงบะหมี่แบบเครื่องแน่น

พนักงานก็ใจดีมากนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเอามาลงในติ๊กต๊อกเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าก็นักเลงพอ
ขออนุญาตพนักงานประจำร้านก่อน
ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการต้มบะหมี่กลางร้านสะดวกซื้อ
หม้อใบเดียวอิ่มท้องกันหลายคนเลย
เอาเป็นว่ามุมมองเนี้ยหลายคนเห็นคลิปนี้ก็มองต่างกันไปนะคะ บางคนก็บอกว่าวัย ครับ
รุ่นกลุ่มนี้ทำพิเรนสร้างคอนเทนต์เพิ่มยอดวิวใน TikTok เขาบอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนี่คือเรื่องจริงพวกเขาทำกันจริงๆแล้วเขาก็กินกันจริงๆเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ
คุณปรีชาพรมเรืองเดชหรือว่าเอก
ชายหนุ่มคนที่ถือหม้อเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ตัวเขากับน้องสามสี่คนเลิกงานมาดึก

ตอนนั้นแก๊สก็หมดเตาถ่านก็ไม่มี
ก็เลยพากันเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ทีแรกเนี่ยเขาบอกว่าก็จะเหมือนทั่วไป
จะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคนละถ้วย
เขาบอกมันน้อยไปอะมันไม่อิ่มอะ

เอาหม้อไปด้วยค่ะหม้อใบนี้เอาไปด้วย
ไปขอทางร้านลวกน้ำร้อนในร้านได้ไหม
ทางร้านให้ก็เลยปฏิบัติการนี้เริ่มขึ้นค่ะ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมีทั้งผักมีทั้งเนื้อสัตว์

เขาบอกเขามีวิธีเขามีเทคนิคการต้มนะคะ
เขาบอกว่าเขากดน้ำร้อนเนี่ยลวกผักก่อน
จากนั้นค่อยเติมบะหมี่ลงไป

แล้วก็นำบะหมี่ลงไปอีกทีนึงนะคะ
เขาก็คือเหมือนลวกเนื้อสัตว์ให้สุกก่อน

แล้วก็ลวกผักก่อนลวกบะหมี่ก่อน
สุดท้ายก็นำทุกอย่างมารวมกันนะคะ
แล้วก็เก็บซองบะหมี่เนี่ยเอาไปจ่ายเงิน
บะหมี่เนี่ยหูยเยอะนะคะหลายซองทั้งหมดเนี่ยสามร้อยยี่สิบบาท
ก็กลายเป็นว่าเขาได้บะหมี่หม้อเบอร์เรอเลย

กลับไปนั่งกินกันตามภาษาลูกพี่ลูกน้อง

ซองเพราะมันสุดมันหลายสีเนอะ
ใช่ค่ะเอารวมกันได้หนึ่งหม้อ

แต่คุณว่าไหมว่าถ้าเกิดเราต้มมะม่าหม้อใหญ่

คนละช้อนสองช้อนตะเกียบก็คีบกันไป

อร่อยดีนะฮะแต่ว่าต้องดูว่าเขาอนุญาตให้ทำแบบนี้หรือเปล่า

ถือหม้อเข้าร้านสะดวกซื้อกันไปหมดเลย